สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับให้ดูคำลงท้ายนะครับที่มีคำว่าอายันนะครับ
คำว่าอายันหรือว่าคำว่าเหมายันคลีสมายัน
เป็นวันที่คั่วโลกเหนือคั่วโลกใต้นั้นมีกลางวันกลางคืน
ยาวที่สุดแล้วก็สั้นที่สุดนะครับส่วนคำว่าวิศวรรษนะครับ
เป็นวันที่ดวงอาทิตย์นั้นจะอยู่ในแนวกึ่งกลางโลกพอดีครับ
ก็จะทำให้กลางวันกับกลางคืนนั้นยาวเท่ากันนั่นก็หมายความว่า
ก็จะมีวันที่ลงท้ายด้วยอายันสองวันวันที่ลงท้ายด้วยวิศวรรษสองวันนะครับ
วันที่เรากำลังจะเอ่ยถึงนี้ก็คือวันศาสตทวิศวรรษนะครับ
ก็เป็นวันที่กลางคืนกับกลางวันนั้นยาวเท่ากันครับส่งผลให้คั่วโลกเหนือเนี่ยนะครับ
โลกเหนือก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการนะครับซีกโลกใต้ก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับ
ทีนี้เมืองไทยของเราจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงฤดูทั้งสี่นี้อย่างไรเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าดวงอาทิตย์นั้นมาอยู่ในแนวตรงกลางของโลกเรานะครับ
แน่นอนจุดที่เป็นตรงกลางของโลกเราส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นผืนมหาสมุทรนะครับ
มหาสมุทรเหล่านี้เนี่ยนะครับพอน้ำเจอแสงจากดวงอาทิตย์มากๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้น้ำมีการระเหยออกมานะครับ
ระเหยของน้ำนั้นก็ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้
ในระยะนี้ฝนก็จะตกในบริเวณตอนกลางของประเทศค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญครับเมืองไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อย่างต่อเนื่องนะครับในตอนนี้
โดยนำเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอครับพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราครับซึ่งการพัดเข้ามาในตอนนี้เนี่ยนะครับจะแตกต่างกับช่วงที่ผ่านมาก็คือ
การที่พัดเข้ามาตอนนี้ครับก็ความชื้นจะเข้าไปสะสมในจุดต่างครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศไทย
พอเข้าไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะไปเจอกับอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนครับที่แผ่ลงมา ซึ่งนี่แหละครับทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราจะเกิดบ่อยขึ้นนะครับ
ซึ่งอากาศเย็นที่แผลลงมานี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ตอนบนครับเริ่มอากาศหนาวๆเย็นๆกันแล้วนะครับภาคเหนือภาคอีสานก็จะเริ่มเห็นสายหมอกเกิดขึ้นหลังจากที่มีฝนตกลงมา
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นและเราจะได้เจอกันนะครับยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงก็คงต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเป็นพิเศษนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ